เหตุการณ์นี้หน่อยค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะอายุยี่สิบสองปี
เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วประสบอุบัติเหตุ
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาแล้ว ตกร่องน้ำ อืม
เพราะดีของเขาคือร่องน้ำนั้นไม่มีน้ำ
แต่เคราะหร้ายคือเขาบาดเจ็บสาหัสแล้วไม่มีใครรู้

เขานอนหายใจรวยรินอยู่ในร่องน้ำนั้นห้าวันเต็ม
ต้องขอบคุณคุณอาของเขานะคะที่พอเห็นว่าหลานชายหายตัวไป
ก็พยายามตามหาขี่รถตามหาไปทุกที่

ตอนนี้อาการเขายังโคม่าอยู่เลยอะค่ะ
นี่คือน้องโอโม่นะคะนายวิทยาวัฒนันทเพชร

เขาขี่มอเตอร์ไซค์เสียหลักตกคลองริมถนนอุดรหนองบัวลำพูอะค่ะ
บาดเจ็บสาหัสตั้งแต่ช่วงดึกคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
ครอบครัวติดต่อน้องไม่ได้เลยรู้แค่ว่าน้องไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อน

จนกระทั่งอาเนี่ยไปเจอ
แล้วก็เนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
ล่าสุดเราได้คุยกับคุณแม่ของน้องโอโม่นะคะ

หลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดอาการเลือดข้างในสมองตั้งแต่
วันที่สามมกราคมช่วงเย็นก็คือเมื่อวานนี้ตอนเย็น

คือก่อนเข้าห้องผ่าตัดน้องยังพูดคุยตอบโต้กับแม่ได้นะคะ
เพราะว่าแม่พูดว่าสู้นะลูก

ทีแรกหลังผ่าตัดเสร็จเนี่ยเหมือนอาการน้องจะดีขึ้นมีการตอบสนอง
แต่เมื่อเช้าอาการน้องซุดค่ะไม่ตอบสนองเลย
คุณหมอก็รีบนำน้องเข้าเอ็กซาเรย์สมองอีกรอบ
เพื่อหาจุดที่เลือดคั่งแล้วก็ผ่าตัดเพิ่มเติม
แม่บอกว่าตอนนี้ขอให้ปฏิหารมันเกิดขึ้นกับลูกแม่